อีกหนึ่งทีมเป็นเกมฟุตบอลถ้วยนะครับก็แน่นอนใส่กันไฟแลบแน่นะครับ
แต่ว่ายังต้องการทำอีกหนึ่งเรื่องก็คือเป็นแชมป์ที่มีแต้มมากสุด ในประวัติศาสตร์นะครับ
ได้จุดโทษก่อนครับแต่ว่ากว่าจะได้ประตูขึ้นนำในช่วงครึ่งหลังเลยนะครับ
มงต่อจากจังหวะมงเช็ดของนันตูเยส แล้วก็มาริโอยูรอฟสกี้นะครับ
สุประโชคสารชาตินะครับและดูครับแต่งหนีสุประโชค
เลือกแทงทะลุชักสั้นเหลือบนิดเดียวยิง
ข้ามศีรษะของกิติพงศ์ภูแถวเชือกครับจบเลยครับสาม
ต่อหนึ่ง แปดสิบสาม แต้มแล้วนะครับ
ดังนั้นเกมสุดท้ายตามเป้าหมายของคุณเนวินชิดชอบแล้วก็นักเตะทุกคน

ต้องชนะชนบุรีครับ เพื่อ จบที่ แปดสิบหก ก็จะได้ มี

ก็จะได้คะแนนสูงสุดในประวัติศาสตร์ของทีมแชมป์นะครับ
ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยบุรีรำเคยทำสถิติไว้ แปดสิบห้า คะแนนเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ
ก็ยังหวังจะทำลายสถิติของตัวเองอยู่นะคะสำหรับบุรีรัมย์

เป็นเมืองทองยูเนเต็ดนะคะที่เกมนี้ก็อยากจะเก็บชัยชนะเพื่อการันตีอันดับที่สอง
ก็ไปเยือนเชียงรายอันดับที่สี่นะคะ ซึ่งเกมการแข่งขันกว่าจะไม่ได้ประตู
ต้องรอถึงครึ่งหลังเหมือนกันคู่นี้ แล้วก็เป็นการปั่นฟรีคิกของแฮมเบอร์ตี้ค่ะ ครับ
จังหวะนี้เลย ฉลับนิดนึงนะคะแล้วก็เข้าประตูไปค่ะ
เป็นเมืองทองที่ขึ้นนำก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ อ่าแล้วก็
เกือบจะเสียประตูเหมือนกันนะครับเมืองทองเพราะว่าโดนจุดโทษนะครับ
อวัยมะเนี่ยไปทำฟาวทางวันเดอร์ลุยส์นะครับแต่ฟิลิเป้อาเซเวโด
ยิงติดเซฟของกวินก็เป็นว่าหนึ่งลูกเพียงพอกับสามแต้มของทางเมืองทองนะครับ
การันตีตำแหน่งรองแชมป์แล้วก็ได้สิทธิ์ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ
ในรอบเพลย์ออฟแน่นอนแล้วเนื่องจากว่าถึงแม้ว่าหลังจากนี้นะครับ
เมืองทองจะแพ้ แล้วแบงคอกชนะรวดแต้มเท่ากัน
ถูกต้องค่ะ ซึ่งเมืองทองกับเชียงรายก็มีคิวที่จะเจอกันอีกนะคะ

เชียงรายก็มีเกมตกค้างเหมือนกันที่จะต้องบุกไปเยือน บี ซี เทโรศาสนะ
วันเดียวกัน สิบห้า พฤศจิกายนค่ะ

ดีใจที่ทีมทำผลงานได้ตามเป้า
ถึงแม้จะเป็นเกมที่รูปเกมไม่สวย

ก็ก็ต้องต้องขอบคุณน้องๆที่อดทน

แล้วก็อาศัย โอกาสของเราที่ที่มีโอกาส

เข้ามาเป็นจุดเปลี่ยนเนี่ยมันก็ทำให้ให้เรา คุมความได้เปรียบในในเรื่องของผลงาน ขึ้นนำแล้วก็ ลูกเกม เชียงรายก็ต้องเปิดมากขึ้นเลย
ดีขึ้นในเรื่องของของ ผลงานของลูกทีม

แล้วก็แฟนบอลก็ต้องการผลการแข่งขันแบบนี้ในการไป เอ เอฟ ซี ด้วยก็

ต้องการอีกสามแต้มเพื่อเป็นแชมป์คะแนนสูงสุด
ดับสองเมืองทองการันตีรองแชมป์หกสิบเก้าแต้ม
ให้แต้มเท่ากันเมืองทองก็ได้รองแชมป์นะครับ

แต่ว่าที่สามเนี่ยมันหมดไปแล้วไงสำหรับการลุ้นในลีก

ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน
ก็จะแข่งกันหนึ่งทุ่มตรงที่สนามสุพัชลาศัย
เจอกับเมืองทองที่เพิ่งจะแพ้ไปนี่แหละ
ก็จะแข่งขันกันก่อนนะคะ
วันพุธที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่สนามสุพัชลาศัย

ตรงนี้ก็น่าเห็นใจแฟนของทางเชียงราย

เวลาพักเนี่ยคือมันตามกฎเกณฑ์มันเลื่อนไม่ได้อยู่แล้ว
เพราะว่ามันต้องพักสองวันก็เลยเวลา

ก็บอกมาแล้วไงว่าจะชิงวันนี้
ครับแต่ว่ามันไม่สามารถที่จะแบบไปเลื่อนได้
จากว่าเขาก็ไม่ได้รู้หรอกว่ามันจะมีทีมทีมเดิมไปชิงกันถึงสองถ้วย
แต่ว่าเรื่องของการพักผ่อนมันเพียงพอตามกฎอยู่แล้ว
แต่เพียงแค่ความสดมันอาจจะหายไปแน่นอน
เดี๋ยวเชียงรายก็ต้องจัดสรรขนาดทีมใหญ่พอสมควรนะครับ
เป็นทีมใหญ่หนึ่งทีมผมเชื่อว่าน่าจะผ่านสถานการณ์นี้ไปได้
แต่เอฟเอครับเนี่ยใส่ไฟแลบแน่เพราะว่ามีโคต้าถ้วยเอเชียนะครับ